ใช้เงินกี่บาท ห้าสิบหกสิบบาทจ้ะ จ้ะ ถึงจะอยู่รอด อาหารที่ดีที่สุด

มื้อไหนมีโครงไก่ทอดมื้อนั้นถือว่าเป็นมื้อที่ดีที่สุด

อโทษทำไมเมื่อใจ

ดกำไรชีวิตคือการนอกใจ
ร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
แน่นอนที่สุดนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวี
ช่อง๓๒แห่งนี้เวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
พบกับเราสองคนได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเวลาดีนะครับของเราและเหล่านักสู้ชีวิต
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
แล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษนะครับของรายการของเรานะครับ
ตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะเป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วค่ะ

ทุกคนที่มาเมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงหยิบไปเลยค่ะ

คำว่าอดมื้อกินมื้อเนี่ย
นึกว่ามีแต่ในสำนวนค่ะ

สัมผัสได้จริงจากครอบครัวนี้ค่ะ
ไปดูเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้อีกหนึ่งครั้งค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ

ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันหกคนค่ะ
มีตา มียาย มีหนู
แล้วก็น้องสาวหนูแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอีกสองคนค่ะ

พ่อทิ้งหนูตั้งแต่หนูได้ขวบกว่า
แม่ก็เอาหนูมาฝากกับยายแล้วก็ไปทำงาน

อยู่ดีมือแกก็สั่นขาแกก็สั่นแล้วก็บวม
เวลาแกบวมแกปวดเนี่ยก็ไปช่วยนวดแขนนวดขาให้ค่ะ
ยายก็เป็นโรคความดันค่ะแล้วก็เป็นเบาหวานขึ้นตา
ตาแกจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะถึงจะเห็นก็เห็นลางๆอย่างเงี้ยค่ะ

เวลายายแกทำงานอย่างนี้ค่ะก็แบบก็สงสาร

เช่นทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านซักผ้า
ก็แบบสงสารนะคะบางครั้งก็เอายามาให้ยายกินอย่างเงี้ย
บางวันก็มีแต่ส้มตำ

อาหารเช้าหลักที่บ้านฟิล์ม

ไปซื้อมาค่ะเป็นห่อละสิบห้าบาทค่ะ

ก็เอาราดนมให้กินค่ะต้องกินให้อิ่ม
แล้วตอนเที่ยงก็ไปกินข้าวอาหารกลางวันที่โรงเรียน

เวลาไม่มีทำยังไงเวลาน้องหิว
บางครั้งก็มีคนข้างบ้านเขามาจ้างให้ช่วยล้างตู้

แล้วก็ไปช่วยเตรียมของไปขาย
ช่วยปอกไข่ปอกพริกอะไรอย่างนี้ค่ะ

บางครั้งก็ห้าสิบบาทแปดสิบบาทร้อยหนึ่งอย่างนี้ค่ะ

จะไม่กลับหลัง
ข้ายังไม่ได้ดี

คุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ
ร้านไม่ได้แตกนะคะคุณผู้ชม

แต่ยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะ

เงินหมื่นนึงเนี่ยอยู่ได้กันเป็นปีนะคะ

พี่สาวที่ต้องดิ้นรนเพื่อให้น้องทุกคน
หลุดพ้นจากความอดหยากครับ

สวัสดีค่ะฟิล์ม
ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ

นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วคนนี้
และวันนี้แน่นอนก็มากับครอบครัวนะครับ

นั่นก็คือลูกพี่ลูกน้องนะครับ
น้องบีสน้องเบสนะครับ
คุณยายขาวแล้วก็น้องสาวของน้องฟิล์ม

แบบยังไงก็ต้องห้ามร้อง
ถ้าร้องแล้วน้องมันจะอ่อนแอตาม

ว่าทำไมชีวิตหนูถึงเป็นอย่างนี้

แต่ถ้าหนูไม่อดทนหนูก็ไม่มีจะกิน

คุณยายฟิล์มเนี่ยเขาเป็นคนแรกเลยไหมที่มาอยู่ด้วย

ตอนนั้นเขาให้เลี้ยงเจ็ดคนจ้ะ

แต่ว่าไม่มีข้าวไม่มีอะไรเขากินก็
ให้เขาเอาไปส่งพ่อส่งแม่เขา

แล้วเวลาเขาโตมาแล้วอดอดอยากเขาถามอะไรยายมั่งฟิล์มเนี่ย
เขาก็ถามว่าแม่ทำไมพ่อหนูทิ้งหนูแม่ก็ไม่รู้

ทำไมเขาทิ้งหนูแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก

ฟิล์มถ้าตอนนี้วันนี้แม่ดูอยู่ฟิล์มอยากบอกอะไรกับแม่
ก็ได้ เพราะว่าที่นี่ก็ไม่มีจะกินเหมือนกัน
เคยถามแม่ไหมฟิล์มว่าพ่อเป็นใคร
ก็เคยรู้แค่ว่าพ่อก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพ

หนูก็อยากจะบอกกับพ่อที่ชื่อวุฒิว่า

กลับมาหาหนูบ้างก็ได้

คิดถึงพ่อแม่ครับ

เวลาพี่ฟิล์มไปทำงานวันเสาร์อาทิตย์

ไม่ค่ะ
ทีหลังเบสบีทการ์ตูน
ถ้าพี่ฟิล์มไปทำงานวันเสาร์อาทิตย์

หนูต้องหมั่นถามพี่ฟิล์มนะ
พี่ฟิล์มเหนื่อยไหม?

คนไปทำงานจะได้มีกำลังใจนะลูกนะ

มองไปแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คงจะรู้สึก

มีแต่ความเศร้ามีแต่ความคิดถึงมีแต่ความหิว
แต่ในนั้นเนี่ยมันก็ยังมีสิ่งที่ดี

มีความรักมีความมุ่งมั่นอยู่ในนั้น
รายการของเราก็พอที่จะช่วยเหลือได้
ในบางเรื่องเช่นเรื่องเงิน

เงินมันก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เงินมันแก้หิวได้

ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย

เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท

อินโทรเพลงที่สอง

มาคุยกันมันลอยลมมาแตะหูเราบ้างไหมเพลงนี้
ก็เหมือนเคยได้ยินมาค่ะ
บ้านเปิดไหมเพลงนี้เปิดไหม ค่ะก็เคยเอามาแกะฟังค่ะ
เพลงนี้ถึงขั้นมาแกะฟัง ก็ คาดว่าน่าจะทำได้ คาด
ว่าน่าจะทำได้ ถ้าเทียบกันกับเพลงแรกเพลงนี้
ง่ายกว่าไหม เพลงนี้น่าจะ ง่ายกว่า น่าจะง่ายกว่า ง่ายกว่า
เพลงที่แล้วแต่ว่าสิทธิ์เราก็ยังมีนะครับก็คือเหมือนเดิม
นะถ้าอาถามปุ๊บถ้าอยากจะได้เงินต่อไปก็ต้องบอกว่าสู้
ค่ะแต่สู้แล้วห้ามร้องผิดตัวช่วยมีสิทธิ์ใช้เดี๋ยวเราจะ
ถามเป็นทีละขั้นตอนไปฟังอินโทรไปแล้วสำหรับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ ฟิล์ม ตกลงว่าจะสู้

สู้หรือหยุดครับ สู้ สู้ค่ะ
ตัวช่วยล่ะตัดสินใจให้ดีครับจากอีซูซุ
ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หกแผ่น
ป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันใน
เพลงที่สองนี้จะใช้หรือไม่ใช้

ค่ะ ไม่ใช้ ซีน
ไม่ใช้ฟิล์มต้องออกเสียงให้ชัดทุกคำนะลูกนะ
โอเคมากอดทีนึงมา เอาละครับเป็นการต่อสู้ครั้งที่
สองเพลงที่สองบนเวทีแห่งนี้นะฮะ เป็นการต่อ

เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

ขอ
โทษทำไมเมื่อใจเธอนั้นไม่รู้สึก
ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ
เธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บ แต่เธอก็ยังทำมันลงไป
ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใครคิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น
เมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวมน
เพิ่งรู้การโดนคนรักหักรังมันทรมาน
ไม่อยากมองหน้าคนมักง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น
อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง
ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน
และความเชื่อใจฉันให้ได้แค่คนละครั้ง
ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจตีตัวออกห่าง
รักแค่ไหนก็ต้องแยกทางดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ
ครั้งเดียวก็เกินจะ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต